แวะไปเมาส์มอยกับคุณแม่สวยอันดับหนึ่งดีกว่า
ขออภัยอันนี้เป็นตัวแม่จริงต้องเรียกว่าตัวแม่คุณอ้ำพัชราภาคุณผู้ชม

ล่าสุดเจอคุณอ้ำคุณอ้ำบอกเธอจ๋า
อย่าคิดมากจ้ะไม่มีอะไรเลย
สรุปตอนนี้ก็ยังเลิฟกันดีคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าพรุ่งนี้วันเกิดคุณอ้ำพัชราภา
อายุสี่สิบสองปีใช่ไหม
แต่ดูซิว่าเขาพูดถึงของขวัญวันเกิดที่จะให้คุณอ้ำอะ
พูดว่าอะไรเขาจะให้อะไรเอาไปลุ้นกันค่ะ

ซื้อเครื่องสังฆทานให้สามชุด

เผื่อไปทำบุญอย่างนี้กันเออนะคะ

ต้องเงินเท่านั้นมาเป็นปึกด้วยนะ
แหมผูกโบมาเลยแบบนี้คุณผู้ชม
นี่แบบนี้ reference แบบนี้ให้แล้วนะ

ปีที่แล้วเนี่ยไฮโซโพกเขาก็ให้คุณอ้ำเหมือนกัน

นี่เขาก็ให้เป็นนี่เป็นแบรนด์
ครีมอาบน้ำแล้วก็โลชั่นยี่ห้อดัง

ก็ไปมีดอกไม้ด้วยแบบนี้นะคะ

ใช่ค่ะก็รอลุ้นกันไปนะคะ

พูดถึงวันเกิดยังไม่จบคุณผู้ชม

ไม่มีอะไรพิเศษกว่าทุกปีแค่ยินดีและดีใจมากที่ทุกวันเนี่ยมีพี่โอบนโลกใบนี้
สุขสรรค์วันเกิดค่ะพี่โอ happy birthday ของคุณโอ้ด้วยละกันนะคะ
ใช่นะคะก็เป็นมุมหวานนะคะเขาเรียกว่าน้อยแต่มากจริงค่ะ